เงื่อนไขสองข้อนี่นักโทษชายหลบหนีคดีหลบหนีคุกนะฮะ
มีเงื่อนไขสองข้อหนึ่งคือ ขอไม่ให้วิสามัน
ซึ่งพบตรบอกว่าไม่มีนโยบายในการที่จะวิสามันอยู่แล้ว
วิสามันฆาตกรรมเนี่ยบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าไม่มีขอให้มอบตัวเถอะ
สองโอ้โหอันนี้สำคัญมาก
เสียแป้งบอกว่าถ้าเกิดมอบตัวนะท่านผู้ชมฮะท่านดำรงพิเดชฮะ
ขอไม่ให้ดำเนินคดีกับคนที่ช่วยเหลือหลบหนี
ขอไม่ให้ดำเนินคดีกับคนที่ช่วยเหลือหลบหนี
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้รับเงื่อนไขแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หนีคุกหนีคดีไม่มีสิทธิ์มาต่อรองคือคุณต้องมามอบตัวอย่างเดียว
ซึ่งไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะถ้าเกิดว่า เงื่อนไขแบบนี้แล้วเขาขอมา
แล้วตำรวจบอกมันให้ไม่ได้อย่างเงี้ย มันมันอาจจะเหมือนที่ท่านดำรงบอกก็คือว่า
คุณหนีมาสามสิบเอ็ดวัน แล้วคนที่เขาช่วยเขาอาจจะบอก ไม่ไหวแล้วเขาสุดทางแล้ว
ไม่ไม่ช่วยต่ออย่างเงี้ยนะฮะ คืออย่างนี้ การที่ผู้บังคับบัญชาผบตำรวจแห่งชาติ
เคยบอกว่า ที่มายื่นเงื่อนไขเนี่ย ไม่มีใครก็ตอบจะช่วยได้หรอกมันผิดกฎหมาย
ชุดดำขึ้นอยู่กับศาลส่งร้องร้องอะไรไม่มีเหตุผลเข้าไปเนี่ยหนึ่งในแป้งจี้เข้าไปหรือเปล่า
ไปเจอกลางทางหรือเปล่าอะไรเปล่าเพราะสภาพมันอยู่ในป่า
ไม่รู้สภาพไงเขาให้นำทางเข้าไปอะไรไปเขาอ้างได้ตลอดเวลา
ถานที่ราชการ คุณไปยิงกันตายตูมตามตูมตาม
เอาเจ้าที่มาพิทงพิทงพิสูจน์มันเรื่องใหญ่
ลำบากเพราะเขาไม่ตะศรีตะสานะ
คือท่านท่านยังคิดว่าเสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ไหมฮะ

คนเราเนี่ยมันมันมันโอ้โหคุณภาคภูมิ
คิดแล้วคิดอีกก็จะหนีได้เนี่ย

จุดที่ไปเนี่ยเอารถไปหลอกล่อ

เผลอออกมาคืนนั้นเลยเราก็ไม่รู้
ในรถในกล้องส่องผมก็ยังมองไม่เห็นเสียแป้งเลย

คือแล้วลุงอะไรที่มารอรับตีสองตีสามมอเตอร์ไซค์
คุณ รับจ้าง คุณรับจ้างอยู่กันมาหกโมงเย็นก็เลิกลาแล้วที่ว่ามีมีคนพามาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขา
เขตรักษาพันธุ์ป่าปิดตั้งแต่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึงหกโมงเช้าอย่างเงี้ย

เพราะเผลอลุงแสงนี่สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าแต่จริง

คือไอ้นัดแนะถ้าไปเขาบรรทัศน์ต้องนัดแนะ
ถ้าคุณคิดว่าหนีจากเรือนจากโรงพยาบาลไปนะ

ต้องเรื่องเสบียงต้องคนนำทางต้องอะไรต้องตายอย่างน้อยสามคน
ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ข้างล่างแล้วตีสองตีสามขึ้นเขาบรรทัศน์ได้ไหมฮะ
เจ้าหน้าที่เขามีแบบตั้งด่านตั้งอะไรคุณขึ้นไปทำอะไรใช่คนในหมู่บ้านหรือเปล่า
ปกติเขาไม่ให้เข้าหรอกยกเว้นชาวบ้านที่อยู่บ้านตา
ที่มีบัตรอาจจะออกบัตรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจสมัยผมผมไม่มีบัตรนะ
แต่เขาพิทักษ์ป่าเขารู้ ว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาห้ามเข้าอยู่แล้ว
แต่ที่นั่นมันเป็นหมู่บ้านอยู่แล้วแล้วไปกรีดยงกรีดยางอะไรเนี่ย ปลอมมาเนี่ย อ๋อเพราะ ตี
ตีสามตีสี่บางทีชาวบ้านก็ออกไปกรีดยาง

ใครจะไป รู้แล้วไม่ สนใจกันหรอก แล้วออก มาก็เอารถไปรับหรือ ไม่รู้หรอกใครเป็นใคร แต่ท่าน
ไปไหนต่อไหนเราก็ไม่รู้เพราะรถเนี่ยมันที่วิ่งเขาบอกเป็นรถเสียแป้งใช่อาจจะใช่
แต่เราไม่เห็นตัวในรถหรอกมีไม่มีนอนลาบหรือเปล่าก็ไม่รู้

ก็ยิงมันยิงใครก็ไม่รู้ในป่า

กลางวันมองเห็นหน้าได้ไหมกลางวันอาจจะมันขึ้น

แต่เจ้าหน้าที่เขายืนยันว่ามันคือเสียแป้งเขาเห็นอยู่มันคือเสียแป้ง เจ้าที่ยืนยัน

เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าเสียแป้งติดต่อมาในวันนี้ว่าจะขอมอบตัวเนี่ย
ซึ่งใครติดต่อมาอีกทีนึงก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
เขาอาจจะไม่ได้ติดต่อโดยที่เขาอยู่บนเขาก็ได้อาจจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ก็แสดงเขาสั่งการได้ถ้าอยู่บนเขาเขาไม่มีโทรศัพท์
เขาจะติดต่อมาได้ไงมอบตรงมอบตัว
แสดงว่ามันต้องมีสิ่งสื่อสารกันได้ให้บอกคนนู้นบอกคนนี้มา
หรืออาจจะญาติพี่น้องร้อนตัวกลัวเป็นห่วงจะถูกวิสา
มันก็รีบชิงบอกก่อนอะไรหรืออะไรสักอย่าง
เราก็ไม่รู้ไอ้เรื่องนี้เราเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง

เทือกเขาบรรทัศน์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือพอมีข่าวเสียแป้งแล้วค้นหาปิดป่าล่าอยู่สิบห้าวันเนี่ย
นักข่าวลงพื้นที่ก็เราทำทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเทือกเขาบรรทัศน์เหมือนกันฮะ
คือเทือกเขาบรรทัดเนี่ยเป็นจุดใหญ่ที่หลบหนีส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านพวกเสือพวก
ลุงเอียดก็เคยไปทั้งหมดแล้วลุงเจิมลุงเอียดเนี่ย ก็เป็นที่ป่าใหญ่
เพราะบนนู้นมันมีแหล่งเสบียงพวกขนำเนี่ยคนชาวบ้านไปกรีดยางไม่อดตาย
อันดับหนึ่งคุณไปบนถนนเขาจับเข้าป่าไม่มีไอดีตรงเทือกเขาบรรทัด
เพราะมันมีคนอยู่ในพื้นที่ไปกรีดยางอยู่อาหารการกินมันมีอยู่ก็ไปนั่นก่อนนะ
ถ้าคนมีเงินมีทองยิ่งสบายเลยอดีตกับปัจจุบันก็ต่างกัน
การหาการกินอยู่ว่าข้าวปลาอาหารก็ต่างกัน ปัจจุบันนี้เครื่องกระป๋องสำเร็จรูปเต็มหมด
คุณมีเงินมีทองคุณไม่ต้องห่วงเลย
คือตอนที่มีข่าวว่าเสียแป้งหนีอยู่บนนี้ผมก็นึกถึงภาพของเทือกเขาบรรทัศน

เทือกเขาน้ำค้างเทือกเขาสันตราคีรีเทือกเขาบูโด

แต่ว่าเขาตัดตอนตามที่ที่สงขลาเนี่ย
ที่ประกาศเป็นเขตรักษาป่าเก้าแสนกว่าไร่เนี่ย
ผมก็นึกถึงภาพว่าโอ้โหมันเป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
มันต้องเป็นแบบปาดหนีเข้าไปแล้วแบบตายแน่อะไรอย่างนี้
คือป่าเนี่ยมันไม่เหมือนทางภาคเหนือภาคอีสานต่าง
ป่าภาคใต้ทึบยังไงก็มีคนเข้าไปเจาะทำยาง
มันมีร่องทางเดินเขาเรียกทับมดไปจ้องเจาะตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้
ที่เราเห็นอย่างเงี้ยแต่ความจริงด้านในเนี่ย
ชาวบ้านเขาขึ้นไปไปปลูกยางพารากัน
ก็ใช่ไปเจาะมันก็ดูเป็นป่าอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ถาม
คือทางเหนือเราเนี่ยเวลามันโค้นป่าปลูกเข้ามันโล้นไปเลย
เหมือนหน้าเนินมันโล้นไปหมด มองกันเห็นหมดไอ้นั่นอีกอย่าง ครับ
ยางพารามันไปแซะไว้พอต้นยางสักสองเมตรมันก็ไปโค่น
ค่อยทยอยโค้นไอ้ยางก็โตขึ้นสี่เมตรไอ้ป่าแล้วก็ร้อย
ก็ยังเป็นป่าทึบแต่เป็นป่าผืนเดียวกันหมดเลยยอด
นี่ถ้าเกิดเสียแป้งยังอยู่สมมุตินะเขาขึ้นไปจริงแล้วก็ยังอยู่จริง
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นี่แหละยังอยู่บนเขาบรรทัศน์เนี่ย
เขาจะไม่ได้อยู่แบบที่ว่าโอ้โหไปอยู่ในจุดที่แบบลกทึบมืด
มีแต่สัตว์ดุร้ายสิงสาราสัตว์อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่จำเป็นหรอกคุณเดินป่าเนี่ยเขาก็รู้ตำรวจจะต้องเดินยังไง
เขาก็ต้องเดินตามร่องคนเดินไปนี่แหละคุณดูทีวีเดิน
ไม่มีไปแหวกต้นไม้แหวกดูแหวกดูอ้าวรู้จะต้องไปตามถ้ำถ้ำถ้ำ
ไอ้พานป่าก็รู้มีถ้ำนี้ถ้ำนี้ถ้ำนี้เสี่ยงไหม
ถ้าไปอยู่ในถ้ำคุณต้องเข้าไปกลางคืนนะกลางวันเสี่ยงมาก
กลางคืนผมเชื่อเท่าที่ตำรวจไม่ลาดตะเวนหาหรอก
ฝนตกหนักอะไรหนักสภาพชีวิตคนเราเมื่อเหนื่อยล้า อืม
ตำรวจเขาก็เหนื่อยล้าเหมือนกันจะเดินทั้งวันทั้งคืนได้ไง

แต่ผมว่าเขาคงไม่เดินไปเดินมา

ตะเปะตะปะ ผมไม่เชื่อเป็นอย่างนั้นหรอก ผมเชื่อไปแล้ว ถ้าถ้าเกิดว่าตำรวจเขาหาแบบเขาเขาปูพรมหาจนแบบหลาย ๆ พื้นที่แล้ว แล้วยังไงก็ไม่เจอเนี่ย เสียแป้งจะอยู่ตรงไหนกลางวันกลางวันเนี่ยท่านท่านท่านดำรงบอกว่า

กลางคืนที่มานอนในถ้ำ กลางนอนกลางวันเนี่ยไม่

โอ้โหในป่าทึบๆนั่งกินข้าวนอนเล่นกับพื้นราบเนี่ยสามคนสี่คนไม่มีใครเห็นป่าคุมอยู่
แล้วพอกลางคืนก็ไปนอนในถ้ำ กลางคืนก็หลบไปนอนในถ้ำ

เพราะว่ากลางคืนตำรวจเองเจ้าหน้าที่เองเขาก็ไม่ออกหรอก

สภาพของ เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยป่าเขาบรรทัศน์เนี่ย
มันเหมาะแก่การหลบซ่อนตัวไหมฮะในยุคปัจจุบันเนี่ย
คือมันเป็นป่าดิบชื้นกับเขาหินปูน อืม
ถ้ำมันเยอะ ปัจจุบันเนี่ยถามว่าเหมาะหลบอะไร
คือเหมาะสำหรับคนที่มีตังค์เนี่ยก็เหมาะ
เพราะปัจจุบันมันจับกลุ่มกันเนี่ยมันสัญญาณมือถือโทรศัพท์
ทะเบียนรถมันไล่กล้องไล่เกิ้งมันอันตรายจับได้ง่าย

เอามือถือไม่เอากล้องขึ้นเอาพานป่าอย่างเดียว
เดินมันมืดดำเลยเห็นไหมดำพอขึ้นเขาบรรทัศน์ก็ดำเลย
คุณจะเอาชุดลาดตระเวนตระเวนยังไงไม่มีทางเก้าแสนกว่าไร่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออน
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง